จะขึ้นไปทำความสะอาดบ้านที่ชั้นสองห้อง เก็บของเปิดปั๊บ ค่ะ
อะไรอะอะไรอยู่ที่หน้าต่าง อะไรอะ งู
งูใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหตัวเป็นๆเลยคุณผู้ชมครับ
บงหลาครับบงหลาครับที่กระบี่ครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ
กู้ภัยต้องไปนะครับที่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดทับสิบสองนะ
อ่านะถนนกระบี่ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
นะครับไปปล่อยป่า นางสาวศรีสุดาศรีสุดาปานทองเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าตอนเช้ากำลังทำความสะอาดบ้านพอขึ้นไปเก็บของชั้นสองเนี่ยคือที่บ้านเปิดหน้าต่างไว้ระบายอากาศ
จากนี้ต้องปิดแล้วล่ะมั้งนะเจองูสิครับ
คาดว่างูมันมาจากป่าหลังบ้าน

แล้วก็มาตามใบตามกิ่งตามก้าน

ระมัดระวังแล้วสำหรับการเปิดหน้าต่างเอาไว้นะครับ